ก็ตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็ผู้ใหญ่ก็เคลียร์จบเรียบร้อยแล้วครับครับ
คือจริงๆแล้วคือทางบริษัทเราบริหารเวลาได้ทุกอย่างลงตัวนะครับ
ไม่มีผลกระทบต่อต่องาน
ทุกอย่างคือบริหารเวลาได้ดี

หาไหมเต้ยกับการที่แบบ
แรกๆอะไรเงี้ยมันเลยมีข่าวออกมาอีก

คือไม่มีปัญหาแค่มันมีประเด็น

เราก็เล่นหลังหลังเวลาราชการอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็กลับไปสอนตามปกติ ทุกวัน

มันกระทบกับกับอาชีพเราไหม

แต่ว่าในที่นี้คือทุกอย่างเราบริสุทธิ์นะครับ

แสดงว่าเราก็มีการไปเข้าพบ เอ่อ อะไรมี มีครับ

ครับ แต่ก็คือเรียกว่าเราตรวจสอบแล้วคือมันผ่านใช่ไหม

แล้วตอนนี้ก็คือยังยังสอนอยู่เหมือนเดิม
ยังสอนครับก็รอเปิดเทอมก็กลับไปสอนปก
ติครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของเอ่อแฟนเก่าเราเนาะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้กับการคบซ้อนอะไรเงี้ย ก็เรื่องนี้

แต่ก็ก่อนหน้านี้คือไปขึ้นศาลอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม

ครับ คือคือจัดการไปในแนวไหนเต้ยที่แบบ ที่เราโอเคไหม ก็ ครับเดี๋ยว

น่าจะบริษัทมาบอกมาบอกอีกทีครับ
จริงๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหนอะ โอ้
ก็ กระทบมากเลยครับก็ ก็อย่างที่คือเราไม่ได้เป็น ชีวิตที่ผ่านมา
แต่ว่าคนก็พยายามจุดประเด็นแล้วก็พยายามสร้างเรื่องให้เราเป็น
ในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนะครับมันก็กระทบจิตใจครับ
ใช่ครับก็ มันบั่นทอนเราขนาดไหนคะ
บั่นทอนมากนะครับ เพราะบางคนไม่ไม่ได้รู้จักเราครับ
แต่ก็มาคิดว่าเราเป็นแบบนี้ครับ มันก็ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ
เวลาอ่านคอมเมนต์มันมีความเสียใจไหมครับว่าคนเข้ามา
ยอมรับนะว่าช่วงแรกๆผมเสพเสพหนักมากครับ
พยายามอ่านเห็นที่ไหนพยายามเข้าไปดูไปอ่านเมนต์ครับ
แต่ พี่ๆดาราศิลปินเขาก็มาให้กำลังใจเขาแนะนำก็บอกแบบ
ไอ้มันเป็นโลกบันเทิงนะครับ
คนที่ด่าเราเขาก็ด่าสนุกปากครับ
คือเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเราเป็นยังไงนะครับ
คือมีคนนี้ด่าเขาก็มาด่าด้วยแบบ
มันเหมือนเหมือนเป็นกระแสกระแสด่าด่าด่ากันไปอย่างนี้ครับ
คือช่วงหลังผมก็เลยไม่ไม่เสพแล้วก็ไม่ไม่อ่าน
เรื่องเรื่องเรื่องตัวนี้คือก็ยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนครับ

ครับ อย่างพอมันมีข่าวมันทำให้ผลกระทบต่องานบันเทิงเรามากมาย

อย่างงาน จ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ไม่ครับก็ยังปกติมีงานอะไรปกติครับ
แต่จะมีผลกระทบแค่ทางโรงเรียนครับ
เพราะว่าเราก็ต้องแบบทำเรื่องตรวจสอบอะไรทุกอย่าง

เรียนมีทำให้ทางโรงเรียนแบบมีข้อจำกัดในการที่เราจะไปรับงาน
นอกอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าแบบไม่ให้เสียชื่อไม่ให้กระทบกับ ภาพลักษณ์คือ ครับ คือ
คือคือที่ผ่านมามันก็ไม่มีผลกระทบนะครับ
แต่แต่ทีนี้หลังจากนี้ก็คือทางบริษัทก็จะรับงานให้มันน้อยลงครับ
เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นหรือว่าเป็นข้อสงสัยของใครหลายๆคนครับ
คิดว่าเรา มันมาสอนแล้วไปทำงานตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าเราต้องทำงานหนักขึ้นนะครับต้อง

สุดท้ายแล้วอยากจะฝากฝากบอกอะไรกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในด้านลบเราบ้าง
ก็ที่จริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เพราะว่าคนเราเขาแบบมีความคิดของตัวเองอยู่แล้วครับ
ถึงถึงเราจะทำดีส่วนของเราถ้าเขามองเราไม่ดีเรายังไงเราก็ไม่ดีครับ
เพราะว่ายังไงคนเรามีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ ครับ
เราเราจะทำให้ถูกใจคนทุกคนในโลกนี้คงไม่ได้ครับ แสดง

เสิร์ตกันครับ ยืนยืนเฉยเออเออ